เรื่องของการลุ้นนะโอ้โหต้องยกให้คนนี้เมื่อวานนี้ลุ้นกันสนุกสนาน
ลุ้นกันจนมือหงิกเลยคุณผู้ชมค่ะโอ้โห
แล้วเราก็มีโฉมหน้าของเศรษฐีด้วยใช่ไหมเศรษฐีหน้าใหม่ดวงดี
ถูกลอตเตอรี่กันไปเหนาะเน็ตเลย
กีฬาก็ชนะแถมได้รังวงรางวัลอีก
ไปดูกันหน่อยไหมว่าชมหน้าค่าตามีใครกันบ้าง
แน่นอนค่ะเป็นความสุขของหลายคนนะคะคุณผู้ชม
ไม่ใช่แค่เรื่องวอลเล็บบอลเท่านั้นแต่ว่าเศรษฐีรายใหม่ก็มี
นี่คนแรกเลยนะคะเศรษฐีดวงเห็ง
เป็นคู่สามีภรรยาอยู่ที่หนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
ก็คือพี่สุชาติถนอมศีลอายุ สี่สิบสาม ปี แล้วก็พี่บัวเงินอุ่นทองแดงนะคะ
ทั้งคู่ก็ยิ้มแก้มปรีละนำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คู่
ชูให้กล้องดูเลยแล้วก็
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแหละค่ะว่าเราคือผู้โชคดี
แล้วก็กะว่าจะเดินทางมากรุงเทพมหานครเพื่อรับรางวัล สิบสอง ล้านบาท

ไหนครับเดี๋ยวจะไปรอรับ วันนี้แหละ

บอกเรารู้จักกันเหรอ จำลูกชนะคนนี้ได้ไหม
แหมคุณก็ตีเนียนตลอด
ก็ปกติแล้วทำอาชีพทำอลูมิเนียมตัดกระจกรับจ้างทั่วไปแล้วค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าในช่วงเย็นก่อนวันออกรางวัล
เดินทางไปรับงานที่หมู่บ้านน้องไผลล้อม
เขาก็เอาสลากมาขายให้นี่แหละ
ก็เลยหยิบมาสองคู่โดยไม่ได้ดูเลขอะไร

เนี่ยถ้าถูกเดี๋ยวแบ่งให้สองหมื่นเลยนะ

ก็เลยบอกว่านอกจากจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกแล้ว
จะไปขยายกิจการรัฐอลูมิเนียมแล้ว

ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะชมหน้าของเศรษฐีใหม่ สิบสอง ล้านผ่านไป
มาดูที่อำเภอเมืองจังหวัดน้องคายกันบ้าง
มีเหมือนกันค่ะผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งในงวดนี้นะคะ
คือนายมนตรีตั้งตระกูลอายุห้าสิบปีค่ะ
เป็นเจ้าของร้านจำหน่ายของฝากของที่ระลึกในตลาดท่าเสด็จนะคะ

ซื้อลอตเตอรี่มาทั้งหมดเจ็ดคู่ค่ะแต่ว่าถูกรางวัลเพียงแค่หนึ่งคู่เท่านั้นนะคะ
ก็แค่นี้รู้สึกดีใจมากแล้วนะคะแล้วก็วางแผนกับการใช้เงินรางวัลหกล้านบาทไว้แล้วด้วย
โดยจะแบ่งเงินมาใช้ปรับปรุงบ้านพักที่มีสภาพเก่าแล้วก็มีปลวกกิน
ส่วนเงินที่เหลือก็จะเก็บไว้เป็นเงินสำรองใช้ในครอบครัวต่อไปค่ะ รถนำโชค ยอด
จุบันรถคันนี้นะครับขาวโพนไปด้วยแป้งแล้วครับ
เนี่ยเป็นสีขาวเลยใช่ไหมไม่ใช่รถสีขาวอยู่แล้ว
ก็ปกติเนี่ยคนปกติเขาก็จะซื้อเลขตามทะเบียนรถบ้างตามอะไรบ้างที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันเหมือนกัน
ดิฉันถึงเจ็บใจมาจนวันนี้ ก็งวดนี้นี่แหละค่ะ รถคุณเคยให้โชคบ้างไหม แต่ก็
ไม่ได้ซื้อซื้อไม่ถูก ไม่อยากจะบอกเลยนะว่าเลขอะไร ไม่ได้ซื้อ เจ็บปวดจริง
นอกจากเรื่องของเลขใกล้ตัวอย่างทะเบียนรถแล้วเรื่องของเลขที่มาจากความฝันก็มีด้วย
คนโชคดีคนนี้เขาก็ถูกมาจากฝันนี่แหละ
นั่นก็คือคุณกนกวันวันสุภาอายุ สี่สิบหก ปีเป็นชาวบ้านในอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ชีวิตพลิกผลันกลายเป็นเศรษฐีขึ้นมาทันทีค่ะเพราะว่างวดนี้เธอก็ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ช่วงก่อนที่จะออกรางวัลเนี่ยเธอฝัน ครับ

แล้วก็ฝันแบบนี้ถึงสามวันติดกันเลย คุณค่ะ อ้าวเห รอ?
ว่างูเข้าบ้านสามตัวสามวันติด
แล้วล่าสุดคืนเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยก็ฝันว่าตัวเองตาย
ก็เลยยังไงเลยตั้งใจซื้อสลากเลขสามศูนย์และสามหนึ่ง

พอซื้อเสร็จแล้วมาทราบผลรางวัล
อ้าวตรวจดูถูกหมดเลยทุกหลัก
ได้หกล้านไปเรียบร้อยนะคะ
ก็ลงทะเบียนลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แล้วก็คิดว่าจะนำมาทำบุญครั้งใหญ่ที่บ้านต่อไปด้วย

ดวงดีดวงเฮงจริงเลยนะคะ

ฉันก็เคยฝันเห็นงูเข้าบ้านนะคุณ

ปะโถสุดท้ายเลยไม่ได้โชคนี่ไงล่ะ

เขาบอกว่าเห็นงูจะได้คู่

เอาล่ะไปปิดท้ายกันที่จังหวัดเชียงใหม่

นางสาวต้อยมะนาวอายุห้าสิบปี

แม่ค้าขายนมพร้อมดื่ม

เป็นอีกหนึ่งคนที่ดวงเห็งนะครับ

ประจำงวดของวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อย
ซึ่งเธอได้นำสลากไปลงบันทึกประจำวัน

สลากตามเลขทะเบียนรถจักรยานยนต
ที่ใช้อยู่เป็นประจำทุกวันคือ
มาอีกแล้วซื้อตามเลขทะเบียน
จักรยานยนต์รถยนต์บ้างนะครับ

ยังดีใจไปสามวันเจ็ดวันเลยนะครับ

ก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญ
ส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้ใช้ในอนาคตนะ

กับเศรษฐีใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ

ชีวิตเรายังต้องมีความหวังหวัง

หวังแล้วเดินต่อไปสู่งวดหน้า
ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ
กันยายนเราจะได้ซื้อลอตเตอรี่แบบใหม่แล้วนะ เออเป็นแบบ เออ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ เป็นแบบฉบับเดียว เขาจะไม่เป็นคู่ฉบับแล้ว จะเป็นแบบใบเดียวเลย
เท่าเดิมก็มาลุ้นกันใจนะถ้าซื้อทำไมได้ครึ่งเดียว
ไม่ต้องตกใจตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะคะ